แต่ว่าดิฉันไม่ได้พาไปเที่ยวนะแต่เป็นครอบครัวสุดอบอุ่นค่ะของคุณพ่อ
คุณพ่อกายรัชานนท์คุณแม่ฮารุนะคะพาลูกเนี่ยไปเที่ยวเมืองต้องห้ามพลาด
แต่ว่าจะเป็นเมืองไหนจังหวัดอะไรเนี่ยไปชมพร้อมกันเลยค่ะ

กายกับพลูนะครับมาในบันเทิงไทยรัฐในวันนี้นะครับผม

วันนี้นะคะเราจะสองคนจะพามาเที่ยวที่นครศรีธรรมราชค่ะ
แล้วก็วันนี้ต้องแอบบอกว่าพกหนุ่มมาด้วยอีกคนนึง

หนูพกหนุ่มมาอีกหนึ่งคน

พาลูกมาไงไม่ต้องเดาเลยนี่
เขาบอกว่ามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง

ตามหนุ่มก่อนนะคะ
ครอบครัวมาร่วมทริปเมืองต้องห้ามพลาด
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
สำหรับกายรัชานนท์และภรรยาสายแบ๊วฮารุ
พร้อมกับอีกหนึ่งหนุ่มน้องคิรินลูกชายคนโต
มาร่วมสัมผัสธรรมชาติที่หมู่บ้านคีรีวง
หมู่บ้านที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย
จากจะได้มาสูดโอโซนอันแสนจะบริสุทธิ์แล้ว
ครอบครัวนี้ก็ได้ทำกิจกรรมมากมายร่วมกับชาวบ้านในชุมชน

ค่ะ เรากำลังทำผ้าบาติกอยู่ค่ะ

ก็คือเอา เอาเทียนมาหยอดแล้วก็ทำลายเอาเทียน
แล้วเนี่ยหน้าที่ของเราคือระบาย

ซึ่งชาวบ้านที่นี่เขาก็จะเอามาเหมือนแบบ
สีต่างๆ มีสีใบสตอ มีมีสีแบบฝัก

แล้วก็อัญชันอะไรแบบนี้เนาะ เอ่ออัญ

กลุ่มมัดย้อมสีธรรมชาติบ้านคีรีวง
ถือเป็นชุมชนแรกที่ประยุกต์นำเปลือกของต้นไม้
ใบไม้รวมถึงผลไม้บางชนิดมาทำสีเพื่อทำผ้ามัดย้อม
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านที่น่าชื่นชม
งานนี้น้องคิรินก็ขอโชว์ฝีมือทำผ้ามัดยอม
ร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยล่ะค่ะ
จากนั้นก็เตรียมตัวขึ้นเขาชมสวนผลไม้
วิถีชีวิตของชาวสวนที่นั่น
และแม้ว่าเส้นทางจะทุลักทุเล
วันพร้อมตะลุยบุกป่าฝ่าดงโดยไม่บ่นสักคำเลยค่ะ มันไม่งงเหรอ รู้เพราะเป็นอาชีพของลุงไง อ๋อเนี่ยสมมติลุงเดินไปอย่างเงี้ยลุงรู้ละต้นไหนอะไรอยู่ตรงไหน รู้ทั้งหมด
อันนี้มีมังคุดมีจำปาดะมีอะไรต่างๆรู้หมด
อันนี้เป็นหมอนทองอันนี้เป็นลองกอง
อันนู้นเป็นมังคุดอันนี้ทุเรียนพื้นเมือง
ว้าว

เพื่อสัมผัสอากาศบริสุทธิ์ให้ชุ่มปอด
และปิดท้ายด้วยการไปชมวังปลา
ซึ่งถือเป็นสถานที่สุดพิเศษของทริปนี้

ชาติตรงนี้ให้สมบูรณ์ที่สุดค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้เราจะมาตามติดครอบครัวนี้นะคะ

ดีมากเลยมันเป็นความรู้สึกแบบธรรมชาติมากจริง

และที่สำคัญคือที่นี่เขาบอกว่า
เป็นจังหวัดที่เป็นคีรีวง
เป็นหมู่บ้านที่มีโอโซนที่แบบดีที่สุดด้วย
รู้สึกมาแล้วรู้สึกได้เลยว่ามันธรรมชาติ
เดี๋ยวนี้นะครับประเทศไทยของเรามีที่เที่ยวเยอะมาก
ซึ่งหลายคนชอบมองข้ามแล้วก็ไปต่างประเทศกันเยอะแยะ

และอีกอย่างหนึ่งบ้านเราเนี่ยไม่ได้เที่ยวแพงเลย

และได้ความรู้พอกันกับการไปต่างประเทศเลย

ติดตามแล้วก็อัปเดตเรื่องราวความสนุกแบบนี้ได้นะคะ

บ๊ายบาย แฮนด์
เป็นอีกหนึ่งเมืองห้ามพลาดนะคะที่บอกเลยว่าต้องห้ามพลาดจริง
เพราะว่าที่นครศรีธรรมราชเนี่ยหรือว่าที่ไปกันก็คือคีรีวงเนี่ย
อากาศดีมากโอโซนแบบดีมากอยากให้ไปเที่ยวกันนะคะ
เมืองไทยเนี่ยเที่ยวไม่แพงด้วยแล้วก็ยังมีสถานที่สวยให้เที่ยวอีกเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่แล้วคือคุณกายเขาเองก็บอกนะว่าพาลูกมาเนี่ยเหมือนได้มาเรียนรู้ได้มาท่องธรรมชาติ
ได้ประสบการณ์ได้ความรู้โดยที่ไม่ต้องไปต่างประเทศกันเลยนะครับคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวตัวอย่างเลยก็ว่าได้
คุณผู้ชมคะในวันนี้เดี๋ยวเราจะลากันไปกับคลิปสุดน่ารักน่าชัง
ของสองตัวน้อยนั่นก็คือน้องบุ๊กลินกับน้องบีน่าเขาไปเยี่ยมอาเจี๊ยบอาเจี๊ยบ
แต่น่ารักมากอยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ไปพร้อมกัน
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งแปดโมงสี่สิบห้านาทีนะ
แต่ว่าคืนนี้อย่าลืมนะคะสี่ทุ่มตรงนะคะติดตามได้หล่อล่าผีค่ะ